งานก่อสร้างเนี่ยโหต้องบอกว่าจริงนะ
ความไม่ปลอดภัยอยู่รอบตัวจริง

ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยเกิดเหตุสลดครับ
นี่สูงห้าเมตรอะ
คิดดูว่าแรงที่มันตกมาจากความสูงห้าเมตร
มันจะแรงขนาดไหนนะฮะ

คนงานสามคนเสียชีวิตครับ

ที่ลำพูนเข้าตรวจสอบเหตุผนัง
กำแพงอาคารถล่มทับคนงานก่อสร้าง
บริเวณอาคารในสวนอุตสาหกรรม
ในตำป่าศักดิ์อำเภอเมืองลำพูนฮะ

ซึ่งข้างในมีการก่อผนังกำแพง
พบศพคนงานก่อสร้างสองศพคือนายปฏิพลอุทธาธิอายุยี่สิบปี
และนายชิดนุพงศ์อยู่เย็นอายุสี่สิบหกปี
เขาสองคนนี้ถูกอิดบล็อกที่ใช้ก่อผนังกำแพงสูงประมาณห้าเมตรเนี่ย
กว้างห้าเมตรเนี่ยถล่มทับร่างเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะครับคือนายสุริยาปันจุติอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลำพูนนะครับแล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
รวมทั้งหมดเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามศพด้วยกัน
โดยคนงานทั้งหมดนะครับเป็นคนงานของผู้รับเหมาก่อสร้างของอาคารนี้แหละ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ส่วนสาเหตุยังไม่แน่ชัดว่าผนังกำแพงที่กำลังก่อสร้างใหม่
มันถล่มลงมามาจากสาเหตุอะไร
แต่ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถแบ็คโฮลจอดอยู่ใกล้คันหนึ่ง
แต่มันจะเกี่ยวข้องกับไอ้ที่ผนังกำแพงเนี่ยมันถล่มมันพังลงมาหรือเปล่า